สมาร์ทปรับผ้านุ่มสูตรเข้มข้นพิเศษผ้านุ่มไร้กลิ่นอับชื้นหอมนานหอม Smart Active Fresh
สวัสดีครับ ข่าว ใส่ไข่ สวัสดีค่ะ ข่าว ใส่ ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะ กลับ มาเจอกันนะฮะวันจันทร์ที่สิบเก้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะฮะแน่นอนในระหว่างที่เราดำเนินรายการไปเราก็จะเกาะติดสถานการณ์ไปด้วยอย่างที่บอกว่าเดี๋ยวจะมีการอัปเดตมาแต่ละจุดแต่ละจุดแต่ละจุดมาให้ แองจี้วันนี้หล่อนใส่อะไรบนหัว ฮะ เอาละ ค่ะ ครับผม ลูกโป่ง คู่ลูกโป่งค่ะ
ลูกโป่งลูกโป่งหัวใจอยากให้คนรักกัน หัวใจ อ๋อลูกโป่งหัวใจ อืมนะฮะ เอาละครับและแน่นอนวันนี้อย่างที่บอกว่า หลายๆสิ่งหลายอย่างเดี๋ยวเราจะต้องรอว่าแต่ละที่แต่ละมากันยังไงกันบ้าง
ก็มีคนถามวันนี้คุณก็ไปเกาะติดสถานการณ์เหมือนกัน ใช่ครับก็คือวันนี้เดี๋ยวจะมีที่เขาจะชุมนุมกันนะฮะก็จะมีที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร มีแยกเกษตร นะฮะก็ก็อาจจะมีอีกบางจุดนะครับที่เดี๋ยวเดี๋ยวแน่นอนเดี๋ยวนี้มี ครับ เดี๋ยววันนี้ทางทีมข่าวไทยรัฐเราจะจะบอกมาเรื่อยๆนะฮะว่ามันอยู่ตรงไหนกันบ้าง เราจะตัดภาพยังฮะพร้อมไหมฮะถ้าอย่างนั้นเราขอตัดภาพไปที่เกาะติดสถานการณ์อ๋อเราอยู่ทุกจุดเลยนะฮะวันนี้ไทยรัฐทีวีเราอยู่ทุกจุดเลยเรา จะไปดูก่อนเลยไหม

เพื่อแสดงพลังอยู่บริเวณด้านหน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพค่ะซึ่งเสร็จสิ้นไปเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานี้เองอย่างด้านหลังของดิฉันนะคะบรรยากาศยังคงเต็มไปด้วยการส่งกำลังใจของกลุ่มมวลชนนะคะซึ่งเมื่อเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาหรือเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะกลุ่มผู้ชุมนุมที่วันนี้นะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลุ่มนักศึกษาได้มารวมมารวมตัวกัน
แห่งนี้นะคะซึ่งอยู่บนถนนงามวงวานค่ะแล้วก็พวกเขานะคะได้รวมตัวกันที่จะร่วมกิจกรรมวางดอกไม้นะคะเดี๋ยวเราไปดูภาพด้านหน้าเรือนจำกันนะคะว่าจุดนี้นะคะที่คุณผู้ชมเห็นเป็นภาพสดๆจะเห็นว่าตรงนี้เป็นจุดที่กลุ่มผู้ชุมนุมนะคะได้ร่วมกันวางดอกไม้เพื่อส่งกำลังใจนะคะให้กับกลุ่มแกนนำที่ได้มีการถูกจับ

พวกเขาเนี่ยได้ร่วมกันผูกโบสีขาวนะคะเพื่อที่จะแสดงพลังแล้วก็ ให้ทุกคนนะคะที่มีเจตนารมณ์เดียวกันได้นึกถึงกลุ่มแกนนำที่ออกมาเสียสละนะคะแล้วก็มาร่วมกันชุมนุมตั้งแต่วันแรกๆที่ผ่านมาค่ะ แสดงออกชัดเจนนะคะว่าเป็นสัญลักษณ์ที่พวกเขานะคะอยากจะส่งกำลังใจให้กับกลุ่มแกนนำทุกคนค่ะ ซึ่งพื้นที่
นะคะโดยรอบนะคะก็ยังคงเห็นว่ามีสื่อมวลชนนะคะที่ปักหลักรอยืนรายงานแล้วก็ยืนเฝ้าสังเกตการณ์นะคะในการเอ่อเคลื่อนตัวของกลุ่มผู้ชุมนุมจุดนี้นะคะแล้วก็ทางกลุ่มผู้ชุมนุมนะคะมีการนัดหมายกันว่าหลังจากเสร็จสิ้นกิจกรรมบริเวณตรงนี้นะคะก็จะเดินทางไปสมทบในพื้นที่ของแยกเกษตรนะคะที่มีกลุ่มผู้ชุมนุมอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ

ในการรายงานข่าวณจุดนี้นั้นชวนกันกินข้าวด้วยซึ่งทุกคนนะคะก็บอกว่าที่มาแสดงพลังบริเวณด้านหน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพเนื่องจากว่ามีความคิดถึงแล้วก็อยากจะให้กลุ่มพี่ๆแกนนำได้รับทราบนะคะว่าคนที่ถูกรวบตัวมาอยู่ด้านในเรือนจำนั้นให้เขาได้รับรู้ว่าน้องๆนะคะที่เป็น กลุ่มผู้ชุมนุมนะ
ถึงพวกเขาแล้วก็อยากให้พวกเขากลับมาเป็นแกนนำในการชุมนุมครั้งนี้ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะนี่คือบรรยากาศสดๆนะคะบริเวณด้านหน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพค่ะซึ่งหลังจากนี้นะคะทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ยังคงเกาะติดนะคะแล้วก็เฝ้าสังเกตการณ์ในพื้นที่นี้รวมไปถึงอาจจะเคลื่อนตัวไปเฝ้าสังเกตการณ์ในพื้นที่ของแยกเกษตรเพิ่มเติมค่ะหากมี
ความเคลื่อนไหวนะคะทีมข่าวจะรายงานกลับไปอีกครั้งค่ะรวิการแก้ววิจิตรรายงานจากด้านหน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครค่ะ ครับและอย่าง แน่นอนฮะหลังจากหลังจากเรือนจำตอนนี้รู้สึกจะยุติการชุมนุมที่หน้าเรือนจำไปที่เรียบร้อยแล้วอีกจุดหนึ่งที่เป็นจุดใหญ่นะฮะตอนนี้เราไปที่แยกเกษตรกันดีกว่า ฮะครับ ผมก็ต้องขอบคุณคุณรวิการ ครับผม คือจริงๆแล้วคือจะเป็นเส้นเดียวกันทั้งหมดเลยนะฮะก็คือตั้งแต่กระทรวงสาธารณสุข นะครับไล่มาที่เรือนจำกรุงเทพ นะครับ แล้วก็ข้าม สะพาน มาเนี่ยนะฮะ ค่ะ แล้วก็ข้าม สะพานแยกวิภาวดี มา
จะเป็นทางเกษตรคือทั้งหมดเนี่ยจะเป็นเชื่อมต่อกันอย่างนี้เลยนะฮะเป็นแนวเดียวกันทั้งหมดนะครับฉะนั้นก็น่าจะมีการเคลื่อนมาเรื่อยๆนะฮะก็เดี๋ยวต่อไปอย่างคุณดำบอกนะครับจะเป็นที่แยกเกษตร เอาละครับคุณครินนะฮะคุณครินรอเราอยู่ที่แยกเกษตรแล้วครับคุณครินฮะ
ตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นมาครับบริเวณแยกเกษตรนี้ถนนทุกช่องทางได้ถูกปิดไปโดยปริยายแล้วครับหลังจากที่กลุ่มคณะราษฎร
นายศิรวิทย์เสรีธิวัฒน์หรือจ่านิวนะครับเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศสดๆในตอนนี้ครับ ซึ่งการจราจรทุกช่องทางนะครับ
ตอนนี้เรียกได้ว่าปิดไปโดยปริยายแล้วครับตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาครับ
และตอนนี้ครับทางแก่นำได้ให้มวลชนครับ
แฟลตโทรศัพท์พร้อมกันหลังจากที่เมื่อสักครู่นี้
ทั้งหมดได้ร่วมกันร้องเพลงชาติและชูสัญลักษณ์นะครับ
การชุมนุมในวันนี้ครับเป็นการชุมนุมแสดงออกเชิงสัญลักษณ์นะครับ
ที่นัดรวมกันตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นมา
ซึ่งในตอนแรกครับสถานที่จะใช้บริเวณ แยกหลักสี่บริเวณอนุสาวรีย์ปราบกบฏนะครับ
หรือกลุ่มเยาวชนปลดแอกนะครับมานัดรวมตัวกันที่บริเวณนี้
ซึ่งตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นมาครับจานิวครับได้ขึ้นปราศัยโจมตีการบริหารราชการของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ
และก็ให้กลุ่มมวลชนนะครับได้ร่วมกันแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ด้วยการเขียนป้ายนะครับ
บรรยากาศในตอนนี้คุณผู้ชมจะเห็นได้ว่ามีรถที่จะสามารถสัญจรไปได้ก็คือช่วงบริเวณเหนืออุโมงค์เกษตรเท่านั้นนะครับ
โดยให้กลับรถได้อย่างเดียวมุ่งหน้าไปยังถนนเกษตรนวมินนะครับ
แต่ถนน จุดกึ่งกลางแยกเกษตรเนี่ยได้ถูกปิดเป็นที่เรียบร้อยครับโดยมีบรรดากาศอาสาและอาสาสมัครของกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับได้มา จัดการจราจรครับโดยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจจากสถานีตำรวจนครบาลบางเขนและพหลโยธินครับร่วมกัน ตรึงกำลังดูแลรักษาความปลอดภัยและอำนวย ความสะดวกด้านการจราจรนะครับ และจะเห็นได้ว่าพื้นที่
บริเวณแยกเกษตรนี้นะครับ มีร้านค้าต่างมาจับจองเดี๋ยวผมจะให้คุณผู้ชมครับดูบรรยากาศสดๆเหนืออุโมงค์เกษตรในตอนนี้ฝั่งที่จะมุ่งหน้าไปยังถนนเกษตรนวมินทร์นะครับซึ่งการจราจรตอนนี้เรียกได้ว่าเริ่มติดขัดแล้วครับหลังจากที่กลุ่มผู้ชุมนุมครับได้มารวมตัวกันเป็นจำนวนมาก ซึ่งตามที่แกนนำได้นัดหมายผ่านเพจฟรียูทนะครับจะนัดหมายกัน และร่วมกันแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ไปจนถึง
ยี่สิบนาฬิกาครับและก็จะแยกย้ายและจะมีการนัดหมายกันใหม่ในวันพรุ่งนี้แต่ในส่วนของเวลาและสถานที่จะให้มวลชนครับได้ติดตามผ่านทางเพจของฟรียูสหรือเพจเยาวชนปลดแอกกันอีกทีนะครับ เรียกได้ว่าตอนนี้การจราจรบริเวณเหนืออุโมงค์เกษตรตอนนี้ติดขัดเป็นอย่างมากครับ ซึ่ง ถนนนะครับถูกบีบให้เหลือเพียงช่องทางเดียวและใช้

ซึ่งในเวลา ยี่สิบนาฬิกานะครับกลุ่มผู้ชุมนุมทั้งหมดจะประกาศยุติการชุมนุมและให้ทุกคนแยกย้ายกันกลับบ้านโดยแกนนำนะครับได้ย้ำว่าหลังจากเวลา ยี่สิบนาฬิกาแล้วขอให้ทุกท่านเนี่ยเดินทางกลับบ้านโดยปลอดภัยเพื่อไม่ให้เป็นการเว้นช่องว่างให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยดำเนินคดีครับและนี่ก็เป็น
ยากาศล่าสุดบริเวณสี่แยกเกษตรครับ แยกเกษตรนะครับอีกหนึ่งจุดฮะที่วันนี้มีการชุมนุมกันเกิดขึ้นที่ท่าน้ำนนท์ วันนี้คุณเขมิกาครับรออยู่ที่ท่าน้ำนนท์แล้วฮะบรรยากาศจากท่าน้ำนนท์เป็นยังไงกันบ้างฮะ
ตอนนี้ดิฉันอยู่เส้นประชาราษฎร์นะคะเพื่อที่จะมุ่งหน้าไปทางท่าน้ำนนค่ะท่าน้ำนนนะคะคือตอนนี้เนี่ยทางม็อบที่มาจากกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยก็ได้มีการเดินเท้านะคะ
จากกระทรวงสาธารณสุขค่ะก็คือจุดหมายปลายทางของเขาที่เป็นจุดหมายก็คือท่าน้ำนนท์นั่นเองค่ะตอนนี้ดิฉันอยู่ท้ายขบวนนะคะ
กำลังเดินตามม็อบอยู่นะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยถ้าพูดถึงระยะทางนะคะก็ประมาณสองโลแปดนะคะ โดยในการเคลื่อนตัวครั้งนี้เนี่ยก็จะใช้บนถนน ออกจากหน้ากระทรวงสาธารณสุขมาทางถนนติวานนท์ค่ะพอถึงแยกติวานนท์แล้วก็ได้มีการเลี้ยวนะคะเข้าถนนประชาราษฎร์นะคะ ซึ่งตอนนี้ก็กำลังเดินตรงไปนะคะยังท่าน้ำนนท์นั่นเองค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะก็ได้มีการ

เนี่ยโดนจับตัวไปนะคะ ตอนนี้ดิฉันพยายามวิ่งให้ทันนะคะเพื่อให้ทันท้ายแถวของขบวนนะคะที่ได้มีการเคลื่อนตัวมาค่ะส่วนทางด้านจราจรนะคะก็ยังมี รถยนต์นะคะรถจักรยานยนต์ที่ทยอยตามไปนะคะทั้งผู้ที่ใช้เส้นทางเดิมแล้วก็ผู้ที่ต้องการจะเดินทางไปยังจุดหมายปลายทางใหม่ด้วยค่ะ
สำหรับกิจกรรมตรงนั้นนะคะยังไม่ทราบว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นแต่เดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้า
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากนนทบุรีค่ะ
คุณเขมิกาดูเหนื่อยๆนะฮะ เขมิกาเดินเดินเหนื่อยมาก นะฮะ เหนื่อย คุณเขมิกาเดิน นาน
แน่นอนครับเรายังอยู่ยังเกาะติดทั้งสามจุดทางไทยรัฐทีวี
รวมไปจนถึงรายการต่างเราจะมีการเจาะเกาะติดสถานการณ์อย่างนี้ทุกวันนะครับ
ในขณะเดียวกันวันนี้มีคำสั่งจากคุณพุทธิพงศ์ปุณกันรัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมเนี่ย
โดยหากมีเนื้อหาที่ผิดกฎหมายก็จะถูกดำเนินคดี
เนื่องจากขนาดนี้มีการประกาศและบังคับใช้พรกรฉุกเฉิน
เว็บบอร์ดโดยตนเนี่ยได้มอบหมายให้รองประหลัดกระทรวงดิจิทัลเนี่ย
แจ้งความดำเนินคดีกับผู้ใช้โซเชียลมีเดีย

แสน user ฮะ สาม

ในขั้นแรกเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็จะไปตรวจสอบเอาผิดก่อน

ที่นำข้อความเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ก่อนจำนวนนึงนะครับ
รวมไปถึงสำนักข่าวหรือเพจข่าวที่มีเนื้อข่าว
เข้าข่ายกระทำผิดกฎหมาย
ส่วนจะแค่สั่งปิดหรือเป็นการแจ้งเตือน

แต่หากมีคำสั่งสารก็จำเป็นจะต้องสั่งปิดนะครับ

ต้องมีการประสานไปยังกศธช.
ซึ่งการดำเนินคดีจะต้องดูข้อกฎหมาย
เข้าข่ายกระทำความผิดอย่างไร

ยืนยันว่าเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานด้วยความระมัดระวัง

ไม่ให้มีเนื้อหายุโยงปลุกปั่นนะครับแล้วก็บิดเบือนข้อมูล
ในขณะเดียวกันวันนี้พลตำรวจโทจารุวัฒน์ครับ
ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยก็กล่าว
ถึงผลการดำเนินการของกองอำนวยการร่วมแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉิน
มีความร้ายแรงฉบับที่สี่ครับ
ที่ให้ตรวจสอบแล้วก็ระงับการออกอากาศรายการว่า
เหตุผลที่ออกอากาศประกาศฉบับที่สี่
เนื่องจากได้รับการแจ้งจากหน่วยข่าวว่า
ได้มีการนำเสนอข้อมูลอันเกิดความสับสนนะแล้วก็เป็นการปลุกปั่น
ก่อให้เกิดความไม่สงบได้จึงประกาศออกมา
ซึ่งการประกาศเป็นประกาศที่ต้องให้ทั้งกศธช.
แล้วก็กระทรวงดีอีไปพิจารณาในเรื่องข้อมูลข่าวสารที่ได้รับมา

ถ้าผิดกฎหมายก็ให้หน่วยงานนั้นดำเนินการพิจารณาไป
ตามการบังคับใช้กฎหมายในสภาวะปกติ
ถ้าต้องการถอดข้อความออกบางช่วงหรือระงับการออกอากาศ
ต้องไปขออำนาจที่ศาล
โดยประกาศฉบับนี้ยังไม่ได้บังคับใช้
แล้วก็ยังไม่มีนโยบายหรือคำสั่งที่จะกำจัดจำกัดนะฮะสิทธิเสรีภาพของสื่อ
ซึ่งวันนี้มีการออกมาเรียกร้องกันเนี่ยเขาวันนี้เขาออกมายืนยันอีกทีหนึ่งว่า
ไม่มีการจำกัดสิทธิเสรีภาพของสื่อไม่มีการสั่งปิดสื่อ
เป็นเพียงการจัดการข้อมูลข่าวสารที่เป็นปัญหาชิ้นหรือเป็นช่วงเวลานั้น
จากข้อมูลข่าวสารที่เสนอออกไปนั้นอาจจะก่อให้เกิดความสับสน
แล้วก็สร้างสถานการณ์รุนแรงขึ้นมาได้
เพื่อประโยชน์สุขของประชาชนส่วนใหญ่จึงจำเป็นต้องออกมาในลักษณะนี้
แต่วันนี้มีการปิดไปหนึ่งอย่างใช่ไหมครับ

มีอยู่ประมาณหลายเจ้าอยู่เหมือนกันหลายช่องอยู่เหมือนกัน
ที่เขาตั้งใจไว้ว่าจะปิดแต่ไม่รู้ว่าสุดท้ายวันนี้ปิดไปหรือยัง
แต่ว่าแต่ว่าวันนี้ก็มีมีเรื่องอะไรนะของคุณรถเมย์เรื่องท่านนายกใช่ไหม

ขณะที่พลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
แล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ก็มีการกล่าวค่ะว่าตอนนี้ทราบดีว่าทุกคนเป็นห่วงบ้านเมือง

ทราบว่าสภาผู้แทนรัศดรจะมีการหารือเรื่องของการเปิดสภาสมัยวิสามัญ
ซึ่งรัฐบาลก็มีแนวคิดนี้อยู่แล้ว
เพื่อให้เกิดความเข้าใจกันในสภา
รัฐบาลจำเป็นต้องทำหน้าที่ตรงนี้
ไม่ได้ทำตามแรงกดดันของใคร
เพราะรัฐบาลมีแนวคิดแบบนี้อยู่แล้ว

โดยมี สอง วิธีคือ หนึ่ง ประธานสภาในการเปิดสภา

รัฐบาลก็จำเป็นต้องมีบทบาท ในเรื่องนี้
แล้วก็ยินดีที่จะใช้กลไกของรัฐสภา
โดยในวันพรุ่งนี้ค่ะจะมีการหารือกันในที่ประชุมคอรมอ
พร้อมกับยืนยันว่าจะไม่มีการขยายพื้นที่พรกรฉุกเฉิน
แต่ต้องขอร้องว่าอย่ากระทำความผิด

ระมัดระวังอย่าให้มีการกระทบกระทั่งกันในกลุ่มผู้ชุมนุม
ส่วนที่มีบางฝ่ายเปรียบเทียบมาตรการคำสั่งสลายการชุมนุม
แล้วก็ประกาศพรกรฉุกเฉินของกลุ่มพันธมิตรและกลุ่มกปปศ.
นายกรัฐมนตรีก็เผยบอกว่าเป็นคนละเรื่องกันคนละรัฐบาล

ก็ต้องรอดูว่าวันพรุ่งนี้จะมีเหตุการณ์อะไรยังไงกันบ้าง
ก็มีการสั่งปิดกรุ๊ปเทเรแกรมของเยาวชนปลดแอบ
ซึ่งชาวเน็ตก็แห่แชร์ภาพหนังสือคำสั่งของพบตรในฐานะหัวหน้าผู้รับผิดชอบ
ในการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรง
แล้วก็สั่งให้กระทรวงให้กศธชแล้วก็กระทรวงดีอีเนี่ย
ระงับการเผยแพร่ช่องทางการติดต่อสื่อสาร
ของกลุ่มผู้ชุมนุมเยาวชนปลดแอบนะฮะผ่านแอปพลิเคชันเทเรแกรม
นะครับก็เดี๋ยวจะนี่อันนี้นะครับ
คือจริงแล้วก่อนหน้านี้เขาก็จะมีข่าวมา
ทีนี้ทางฝั่งของผู้ชุมนุมเนี่ย

เพราะว่าสามารถที่จะใช้เขาเรียกอะไรทำเป็นกลุ่มเนี่ยอยู่ได้ประมาณสองแสนคน
แล้วก็สามารถซ่อนชื่อซ่อนเบอร์ได้

ตอนนี้ จะเป็นไปได้ยังไงคือไอ้ตัวตัวมันอยู่เมืองนอกไง มันจะเป็นไปได้เหรอ
แล้วก็อีกอันหนึ่งที่มีการพูดคุยเรื่องของสัญญาณมือ
สัญญาณมือที่เวลาที่เขาไปร่วมชุมนุมกันเนี่ย
ก็จะมีหลายสัญญาณทั้ง อันตรายแล้วก็ปลอดภัย
ปลอดภัยนั่นก็จะอย่างเช่นนี้โอเคนี่คือปลอดภัย
ถูกไหมฮะถ้าเกิดว่าอ่าถ้าเกิดว่าอันตรายอันตรายก็อย่างนี้นี่อันตราย
แล้วก็ถ้าเกิดอย่างอย่างเงี้ยถ้าทำอย่างนี้อย่างนี้นะเป็นนิ้วไขว้กันอย่างนี้
ก็บอกว่าก็คือจะมีคนมีคนถูกอุ้ม อ่ามีคนบาดเจ็บ นะครับ อืม
แล้วก็อีกอันหนึ่งถ้าจำไม่ผิดจะเป็นสัญญาณหมุนอย่างนี้
หมุนอย่างนี้หมุนอย่างนี้ก็คือ มีการสลายม็อบ
มีการสลายมึงวิ่งได้แล้ว ประมาณนี้ วิ่ง
แล้วก็มีโอเคมีอาหารอาหารก็คือจะทำอย่างนี้
นี่ไม่ใช่เขาเอานิ้วโป้งเก็บเก็บนี้เหรอคะอ่าแค่นี้
เก็บลงมา อ่าเก็บลงมาอย่างนี้ถ้าน้ำก็นิ้วก้อย
น้ำก็นิ้วก้อย น้ำก็นิ้วก้อยแบบนี้
น้ำคือขอน้ำหน่อยมีน้ำไหมขอน้ำอะไรน้ำ
ไม่ใช่ฉีดน้ำแล้วทำอย่างนี้ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่นะไม่ใช่ฉีดน้ำปุ๊บอย่างนี้ไม่ใช่นะ อ่า เกี่ยวก้อยไม่ใช่
แหละก็ประมาณนี้นะฮะที่เขาได้มีการแชร์กันนะครับ
คุณเองก็ไปดูสถานการณ์มาคุณเรียนรู้พวกนี้ไว้ป่ะ

น้ำท่วม ผมได้ยินเสียงกุ๊กกักคุณหันไปมองอะไร แกนั่นแหละ น้องหน้า ผมผมเห็นคุณหันไปกุ๊กกักกุ๊กกักข้างหลังคุณหันไป
เขาเรียกว่าคนที่เป็นนัก
คือทางเจ้าหน้าที่หรือ
หลายคนจะรู้ว่าเราไป บอกคอ บอกคอ ไม่คุณแม่ไปไป

ได้คุณแม่ต้องระวัง ก็แสดงตัวว่าเราเป็นนักข่าว นะฮะ เราไปที่โคราชตอนนี้ถึงขนาดมีแผน
พยพแล้วด้วยกันด้วยกันนะฮะ อ่านะครับก็คือชาวบ้านปากทงชัยนะครับ
ก็คือน้ำเต็มเลยนะฮะแล้วก็โรงเรียนนั้นก็ลึกสุดอยู่ที่หนึ่งเมตร
เขาบอกน้ำเยอะมากโรงเรียนนี่ท่วมหมดเลยนะครับน่าสงสารมากใช่
ก็คือวันที่ สิบเก้า ครับชาวบ้านหมู่ สิบเอ็ด บ้านสวนหมากจังหวัดนครราชสีมานะครับ
หลังมวลน้ำมหาศาลจากคลองธรรมชาตินะฮะท้ายเขื่อนลำพะเพลิง
เข้าท่วมบ้านทั้งหมู่บ้านนะฮะแล้วก็นาข้าวรอบหมู่บ้าน
ลึกสามเมตรนะ ถนนในหมู่บ้านเนี่ยท่วมลึกกว่า สี่สิบถึงห้าสิบ เซนติเมตร
สัญจรยากลำบากจริงนะครับ
ทางด้านโรงเรียนบ้านสวนหมากสงเคราะห์
น้ำท่วมบริเวณโรงเรียนและอาคารเรียนทั้งหมด
มวลน้ำนั้นทะลักเข้ามาท่วมห้องเรียนชั้นล่าง
ต้องช่วยกันยกอุปกรณ์สื่อการเรียนการสอนเนี่ยนะครับเอาไว้บนที่สูง
ครูสี่คนครับรวมถึงนักเรียนระดับประถมศึกษายี่สิบห้าคน
ต้องปิดการเรียนการสอนนะฮะโดยไม่มีกำหนด
โดยชาวบ้านก็ต่างยืนยันนะครับว่าสถานการณ์น้ำท่วมในปีนี้

สำหรับสถานการณ์ทั่วไปนะครับก็พบว่าน้ำนั้นเริ่มเอ่อท่วม
ในเขตตัวเมืองปักทงชัยอีกหลายจุด
ตั้งแต่ช่วงเช้ามืดที่ผ่านมานะครับ
ซึ่งทางเจ้าหน้าที่เองก็ได้ลงพื้นที่สำรวจความเสียหาย
แล้วก็เตรียมให้ความช่วยเหลือเบื้องต้นแล้ว
ขณะเดียวกันครับทางร้อยตรีนกร เถนวัดบวรนะฮะ
พร้อมด้วยกับกำลังพลทั้งหมดแปดนายด้วยกันนะครับ
รวมถึงรถยนต์บรรทุก สองตันครึ่ง
เข้าไปช่วยเหลือประชาชนนะฮะแล้วก็ขนย้ายสิ่งของ
ที่จะรับผลกระทบจากน้ำท่วมในครั้งนี้นะครับ
ในบริเวณพื้นที่หมู่หนึ่งตะบนโนนหมากมุ่นจังหวัดสะแก้ว
ซึ่งปัจจุบันนะครับน้ำก็คงไหลความเพิ่มเติมนะฮะ
ก็ตอนนี้มีการเฝ้าติดตามอย่างใกล้ชิดครับคุณผู้ชมครับ
ก็คือบอกว่าเป็นเรื่องราวของน้ำป่า
ที่ไหลหลากนะครับจากบ้านแผ่นดินอำเภอวัฒนานคร

นะครับแล้วก็ไหลทะลักเข้าเอ่อล้นในพื้นที่รับน้ำตะบนนวลหมากนุ่น

วันนี้ผู้ว่าเขาพูดถึงการเตรียมตัวอพยพแล้ว

ต้องรอเฝ้าระวังยังนี่ยังเฝ้าระวังนะอันนี้ยังยังไม่ได้ปล่อย
คือเขารู้สึกเขาจะประกาศแล้วนะว่าว่าให้เตรียมอพยพอะรู้สึกว่าจะเป็นสิบ สิบอำเภอหรือสิบสักอย่าง
นี่คือแบบว่ายังยังไม่ได้นั่นนะครับอันนี้คือเบื้องต้น อันนี้คือการแค่พร่องน้ำออกมาถูกต้องไหมคุณกัญชัย
นี่ก็คือสิ่งที่ชาวโคราชส่งกำลังใจไปให้ชาวโคราชเราอีกหลายพื้นที่นะฮะ
อย่างบางคนบอกไม่เคยเกิดขึ้นอย่างนี้มานานแล้วจริงล่าสุดครับข่าวด่วนพอสมควรสารให้ประกันตัว
เพนกวินรุ้งนัชนนเอมมี่บอตทอมบูและสิบแปดผู้ชุมนุมนะฮะ
วันนี้สารอนุญาตให้ประกันตัวไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ โอเค
ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งอันนี้ล่าสุด ล่าสุดเลยฮะอันนี้ล่าสุดของสุดๆเลย นะครับ
เอาพักสักครู่นะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับ
กระจ่างใสใน หนึ่ง สอง สาม โลชั่นมิสทีน

มีข่าวที่เขาบอกว่ารอปภวิ่งไล่ปั้มนักเรียนมันเกิดขึ้นที่ไหนคุณ

ฉันต้องกันเธอแว้งก่อนไงเพราะเข้าใจ
เป็นคนเท่าคนแก่อายุห้าสิบกว่าเนี่ยบางทีมันจะต้องเข้าวัดเข้าวา

อเจ้ากรรมนายเวรไงเธอ
เข้าใจป่ะอย่าไปแว้งเยอะ
เจ้ากรรมนายเวรผมไม่ได้มีหนูนะมีคุณนี่แหละเป็นเจ้ากรรมนายเวร
ไปต้องเยอะตอนแข็งแรงอยู่ไม่เป็นไร

ซียูอะเขาทิ่มทิ่มทิ่มได้ไงเธอ

เอาไปดูเรื่องนี้วิ่งหนีสุดชีวิตนะฮะ
เผยคลิปรอปภเนี่ยไล่ปล้ำนักเรียนสาวบนสะพานลอย

เดินอยู่ดีเนอะ

เออดูเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น

แล้วเดี๋ยวดูนะนี่เขาน้องก็เดินไปเรื่อยนะ

เฮ้ย ทำไมทำอย่างเงี้ย เนี่ยคุณผู้ชมครับก็คือมีเด็กนักเรียนคนหนึ่งเป็นนัก ดูดิ
เรียนหญิงนะฮะเขาเดินข้ามสะพานลอยจนเกือบจะสุดทางแล้วปรากฏว่าก็มีผู้ชาย
คนหนึ่งเนี่ยนะครับตอนแรกก็ด้อมไปข้างหลังนะฮะ

วิ่งหนีกลับไปทางเดิมเหตุการณ์เนี่ยนะฮะ
ไปเกิดขึ้นบนสะพานลอยนะครับช่วงเวลาประมาณ

ล่าสุดนะฮะทางตำรวจสนธรรมศาลา
จับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุได้แล้วนะครับ
ชื่อว่าพิทักษ์ทั่งแก้ว

ผู้ก่อเหตุรับสารภาพเลยว่าก่อเหตุจริง

กระทำอนาจารย์บุคคลกว่าสิบห้าปี

แล้วก็นำตัวฝากขังต่อศาลอาญาตลิ่งชันนะครับ

ความปลอดภัยอยู่ตรงไหนเนี่ยคิดดูดิ อืม เออแล้ว บ่ายสี่โมงแค่สี่โมงเองนะ สามโมงกว่า อันนี้ เนี่ยก็เนี่ย สี่โมงดูสิ

น่าน่าลำบากใจเพราะเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ย

สักพักเดี๋ยวก็ปล่อยมาอีกแล้วมันก็มาทำอีก

ที่มันรุนร้ายแรงจริงหรือว่าอะไรอย่างนี้นะมัน

เวลาเลิกเรียนนะคะสี่โมง สี่โมงอะ สี่โมงก็เด็กเลิกเรียนอะเขาบอกเลย
ดูดิว่าอย่างผมมีลูกสาวอะ แล้ววันหนึ่งถ้าลูกสาวผมต้องไปเดินอยู่บนสะพานลอยแบบเนี้ย ค่ะ
แล้วโดนแบบนี้ทำไง คือเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าเราอยู่ร่วมกับคนที่อยู่ในสังคมประเภทไหนแบบไหน
แล้วทำไมถึงยังจะปล่อยออกมาอีกไม่รู้จะต้องทำยังไง
แต่นี่รู้สึกตอนหลังก็นางเมาหรือเปล่า
คือจะเมาหรือไม่เมาไม่รู้แต่ว่าถ้ามันเมาเนี่ยเพราะฉะนั้นต้องรู้เลยว่าสันดานพอมันเมาปุ๊บเนี่ย
มันกินอีกมันก็จะเป็นแบบนี้อีกหรือมันทำอะไรมันก็จะเป็นแบบนี้อีกเพราะฉะนั้นมันเป็นนิสันดาน
จับใช่ไหม เออคือแบบมันควรจะ
ต้องแบบมันต้องบังคับใช้กฎหมายให้มันรุนแรง
เราไปอันนี้ดีกว่าคุณตาวัยเจ็ดสิบสี่คนคิดว่าตาย
ตายปุ๊บเดี๋ยวนี้เขาจะไม่อยากฉีดยาเขาก็จะใส่โรงเย็นอะไรอย่างนี้เลยถูกต้องไหมครับ

ไม่ได้อ่าน สาบาน สาบานที่ไม่ได้อ่าน ไม่ได้เห็นอันนี้ไม่เคยเห็น อันนี้ บอก สาบาน มาก่อน ฉัทุกเพจเขามีหมดหนุ่มจะจริตอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย

มันไปเกิดขึ้นที่อินเดียคุณนะครับ
อ้าวทำไมโรงนี้มีข้างเป็นภาษาไทยอะ

ที่จริงไม่ต้องรู้ก็ได้นะข่าวนี้
ข่าวรถเมย์คนอาจจะเครียดอยู่
ว่าวันนี้คิวคุณแม่ฟุ้งฟุ้งสวยมาก

ชอบคิวคุณแม่มดดำมากค่ะวันนี้
คิ้วฟุ้งสวยมาก แหวงอีกตบปาก แหวงอีกตบปากให้ ไม่คิ้วสวยจริงวันนี้ แล้วก็ก็ซูมนะ
แหวงแหวงแหวงแหวงอะไรนะ จะแหวงอะไรนะ ไม่คิ้ว คุณแม่ถาม ด่ากล้องกล้อง
มใหญ่เลย จะซูมทำไมกล้องมันจะซูมทำไม

สมมุติคุณแม่กี่ครั้งถึงคุณแม่ต้องไปสักคิ้วเพิ่มครั้งหนึ่ง ปีหนึ่ง
ปีสักครั้งหนึ่งเหรอคะ อะไรผมเห็นว่าเอะอะสามเดือนคุณก็สักแล้ว

ฟินในฟินอะ ไม่ใช่ปีนึง

แล้วแต่คนนะจริงจะบอกว่าถ้าผิวมันหน่อยบางทีก็จะหลุดเร็ว

เออผมอยากไปสักตรงหัวเนี้ย
พี่ก็ไปทำสิดีดี เชิญฮะแล้วไงต่อ ไปสักหัวเลยก็ได้นะ
จริงถ้าไม่มีอะไรทำ คือเอาง่ายๆเขาอายุเจ็ดสิบสี่เนี่ย สั่งมันเนนแอร์
ก็นอนอยู่ในโรงเย็นเป็นเวลายี่สิบชั่วโมง
คือภายหลังเนี่ยญาติคิดว่านายกุมารเนี่ย
ซึ่งเขาปกติเนี่ยเป็นผู้ป่วยติดเตียงอยู่แล้วนะฮะเสียชีวิตเนี่ย
คือทางตำรวจเปิดเผยว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยเกิดขึ้นที่
หมู่บ้านกันทปฏินะฮะภายหลังเนี่ยพนักงานของบริษัท
ให้บริการโรงเย็นเนี่ยโทรศัพท์แจ้งเหตุว่าเฮ้ย
นายกุมารเนี่ยยังมีชีวิตอยู่เมื่อนำกำลังเข้าไปสอบสวน
ปรากฏว่าน้องชายของนายกุมารให้การว่าเมื่อช่วงบ่ายวันจันทร์
ครอบครัวสังเกตว่าอยู่ดีเขาเป็นผู้ป่วยติดเตียงอยู่แล้ว
เขานอนแน่นิ่งไปฮะไม่ขยับตัวทุกคนจึงคิดว่า
คงเสียชีวิตแล้วล่ะเลยโทรศัพท์เรียกใช้บริการบริษัทโรงเย็นแช่เย็นเนี่ย
เพื่อรอประกอบพิธีกรรมทางศาสนาจนกระทั่งวันรุ่งขึ้นฮะ
พนักงานจากบริษัทโรงเย็นเนี่ยเดินทางมาถึงที่บ้าน
เพื่อขนย้ายลงไปยังทำสถานที่ทำพิธีเพราะว่า
คือตอนนั้นศพอยู่ในโรงเย็นอยู่แล้ว อยู่ในโรงแล้ว
สังเกตว่าเขายังเคลื่อนไหวได้อยู่เลย
นี่ไง อืม อืม

นำนายกุมารเนี่ยออกจากโรงเย็นนะก่อนจะเร่งส่งตัวไปที่โรงพยาบาลฮะ
ในอีกเมืองหนึ่งรักษาอาการแล้วก็ในที่สุดก็เสียชีวิตจริงเลย

ก็คือหมายความว่าคือฟื้นมาได้พักนึงอะหนุ่มตั้งสติ

แล้วเสร็จแล้วปุ๊บวันดีคืนนี้เขานอนอยู่เฉย
เขาไม่ขยับขยื่นฟังเอาไว้แล้วไปอุทาหรณ์กับตัวเอง
ไม่ก็ดูแล้วก็คิดว่าตายไงเขาเอาไปใส่โรงเย็น ไปใส่โรงเย็น

หลังจากนั้นเอาโรงพยาบาลแล้วก็ตายจริง ตายจริง

แต่เขาอาจจะแบบกระดุกกระดิกได้แค่นิดเดียว
คิดว่าตาย ก็ใช่ไง ก็เขาคิดว่าตายแล้วคือแต่คนต้องพิสูจน์
บางอย่างอะนะกลางวันอะเรื่องที่มัน

เลือกเย็นๆบางทีเลือกที่
มันไม่ต้องดัดจริตจะถามอะก็ปล่อยผ่านนุ่ม นุ่มเข้าใจไหม แม่งเป็นพิธีกรรายการที่จะต้องมาตอบคำถาม

ก็เพิ่งพูดว่าเขายังไม่ตาย

หนุ่มเขายังไม่ตาย ไม่
ไม่คือตอนนี้มันกลายเป็นกรณีขึ้นมา

คนที่โทรไปแจ้งว่าทำไมถึงบอกว่าตายแล้ว
แล้วทำไมถึงมีเอกสารออกมา
พอเขาขอเขาขอเอกสารจากโรงพยาบาล

ปรากฏว่าเขาไม่มีเอกสารไม่มีหลักฐานมาให้ตรวจ

พอเจ้าที่บอกว่าก็เถียงแล้วนะว่า
พี่หนุ่มก็ใช่ไง โอ้ยค้อนแรงด้วย เหนื่อยคือจะต้องมาตอบคำถามอะไรอย่างเงี้ยทำไมพิธีกรรายการอื่นไม่เห็นจะต้องเป็นอย่างนี้
วะ คือจะต้องมานั่งตอบคำถามอะไรที่มันบ้าๆบ่อๆมา
ควรจะจบว่าเออเขาตายอะเธอในที่สุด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
ต้องผ่านขบวนการกักโรคตามกฎหมายเท่านั้น แต่ปัจจุบันเนี่ยสถานการณ์เริ่มคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้น
ล่าสุดค่ะรัฐบาลก็ได้เปิดให้สายการบินต่างชาติจำนวนสิบสายการบิน
เริ่มทยอยเปิดให้บริการเที่ยวบินซึ่งเป็นเส้นทางบินประจำ
บินเข้ามาในประเทศไทยแล้วนะคะโดยทั้งสิบสายการบินก็ได้ทำการขายบัตรโดยสาร
แล้วก็นำผู้โดยสารทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศเนี่ย
เข้ามายังประเทศไทยอย่างต่อเนื่องด้วยนะคะในรูปแบบเที่ยวบินกึ่งพาณิชย์
โดยผ่านแนวทางการบริหารจัดการพื้นที่กักกันโรคแห่งรัฐเป็นระยะเวลาไม่น้อยกว่า สิบสี่ วัน
สำหรับสิบสายการบินต่างชาติที่มีการจำหน่ายตัวแล้วก็เปิดบินเที่ยวบินประจำ
ยังประเทศไทยแล้วเนี่ยนะคะก็จะมีสายการบินเอมิเรตค่ะ
เที่ยวบิน อี เค สามแปดสี่ อันนี้บินทุกวัน สายการบินกาตาร์แอร์เวย์นะคะ อืม
เที่ยวบิน คิว อาร์ แปดสามศูนย์ และ คิว อาร์ แปดสามหก อันนี้บินทุกวัน
เข้ามาทุกวัน สายการบินเอติฮัดนะคะ เที่ยวบิน อี วาย สี่ศูนย์หก
อันนี้บินทุกวัน สายการบินคาเทแปซิฟิกค่ะ
เที่ยวบิน หกห้าสาม บิน สี่ เที่ยวบินต่อสัปดาห์ สายการบินสิงคโปร์แอร์ไลน์เที่ยวบิน เอส คิว
เก้าเจ็ดหก บินสามเที่ยวบินต่อสัปดาห์ สายการบินลุฟทันซ่านะคะ
เที่ยวบิน แอล เอช เจ็ดเจ็ดสอง บิน สาม เที่ยวบินต่อสัปดาห์ สายการบินสวิสอินเตอร์เนชั่นแนลแอร์ไลน์
เที่ยวบิน แอล เอ็กซ์ หนึ่งแปดศูนย์ บิน สาม เที่ยวบินต่อสัปดาห์ สายการบิน Australian Airlines เที่ยวบิน โอ เอส ศูนย์สองห้า
อันนี้บินสามเที่ยวบินต่อสัปดาห์ แล้วก็มีสายการบิน อี วี เอ Air เที่ยวบิน บี อาร์ สองหนึ่งหนึ่ง
อันนี้บินสองเที่ยวบินต่อสัปดาห์จะเริ่มทำการบินตั้งแต่ยี่สิบห้าตุลาคมนี้นะคะ
และสายการบินสุดท้ายค่ะสายการบิน เค แอล เอ็ม จะเริ่มทำการบินตั้งแต่ ยี่สิบห้า ตุลาคมนี้เช่นกันค่ะ

รู้สึกที่ตอนแรกตอนนี้ที่เขามีคำถามที่คำถามหนึ่งว่า
ตอนแรกเขาบอกว่าสิบสี่วันมันนานไปไหม
นึกออกป่ะเพราะว่าเรายังไงเราก็ต้องใช้นักท่องเที่ยว
ณวันนี้ประเทศที่แบบว่าจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวทั่วโลกเนี่ย
เขาอยากให้แบบว่าเมืองไทยเป็นเมืองที่ปลอดภัยสุด
แต่สิบสี่วันบางทีเกินจากสิบสี่วันบางคนออกมาแล้วยังเป็นก็ยังมีเลยนะพี่ ณวันนี้บางคนก็บอกตอนนี้เขากำลังคิดกันอยู่ว่าจะลดเหลือ
วันไหม โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สิบสี่แหละเนาะ ต้องสิบสี่ แต่ว่าเขาแต่ว่าถ้าอยู่มาเมืองไทยต้องอยู่ยาว ต้องอยู่ยาวหกเดือนหรือกี่หรือสักอย่าง อย่าเจ็ดเลยเนาะ อ่า อันนั้นที่บอกว่าตอนที่จะเปิดของภูเก็ต อืมอันนั้นที่จะเปิดของภูเก็ตอันนั้นอยู่ยาวค่ะแต่ว่าอันนี้เนี่ยเขาพูดถึงแค่ว่าแบบเอเข้ามาในเมืองไทยเฉยๆก่อน เดือน เมื่อกี้นี้ข้างโรง ที่เราสงสัยว่าเป็นภาษาอะไรเงี้ยมีน้องคนหนึ่งชื่อน้องน้องน้องเปรมโลสักอย่าง

มันเป็นภาษาอินเดียใต้ค่ะพี่หนุ่มน่าจะเป็นภาษาทามิล หรือไม่ก็เตลูกู ไม่จบ

ก็บอกแล้วนี่ไงวินาทีแห่งความรักว่าเดี๋ยวจะต้องมีข่าวดีระหว่าง พี่หนุ่มบอกก็เป็นจริงๆนะคะเนี่ยคนบอก เดี๋ยวกลับมาครับ

คุณผู้ชมรอฟังนะทั้งสองคนพูดว่าไปนะคะบอกแล้วนะคะว่าไปนะคะ มีบางคนน่ะเหมือนโอพักจิ
ลา งานแต่งมันแต่งไม่ได้แกรู้ป่ะ รอ พิธีกร พิธีกรคือ ใครรู้ป่ะคือหนุ่มกรรชัยแม่งจะสองทุ่มแล้วพิธีกรยังไม่มางานเลยจนเขา after party พี่กรรชัย เออยังไง งานแต่งพี่โอเหรออย่าบอกนะ

จี้เนาะเนาะ
ไม่เคยรู้เลยนะว่าพี่ทำแบบนี้เนี่ยพี่ และมีอีกหลายงาน อืม กลายเป็นเรื่องดราม่ากันมากขึ้นนะฮะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไปไป
แต่วันนี้เรื่องราวน่าจะจบและต้องจบต้องจบจริง ยัง ยังยังไม่จบ แต่บรรยากาศดีขึ้น อ่าในมุมข้อกฎหมายว่ากันไป อืม ๆมันดี ขึ้น
ไม่อยากจะอ่านแล้วด้วยเอาตรงนะแต่วันนี้คือเป็นภาพที่แบบดีอะก็คือ
เป็นล่าสุดเนี่ยเพจของเพจของทนายประมาณเนี่ยนะครับ
ระบุว่าวันนี้มีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง
ต้นเหตุที่ทำให้เกิดเป็นคดีความเรื่องราวใหญ่โตของครอบครัวนี้
ได้กำลังค่อยถูกแก้ไขอย่างถูกวิธี
แล้วก็ได้ให้ทางผมช่วยประสานกับทางฝั่งน้องไม้
เพื่อนัดแนะให้คุณพ่อเข้ามารับลูกเขานะฮะ
แล้วก็ได้ไปใช้เวลาอยู่ด้วยกันน่ายินดีมากๆครับ
ที่ตอนนี้ทั้งพ่อและแม่ลดทิถิแล้วหันหน้าเข้าหากันเพื่อลูก
ในส่วนของคดีความนะฮะทางฝ่ายผมและน้องซาร่ายังปรึกษาหารือกันอยู่
ยังไม่มีการดำเนินการใด
เพราะต้องการให้เรื่องนี้เกิดประโยชน์ต่อบุตรผู้เยาว์อย่างแท้จริง
ท้ายที่สุดแล้วขอให้ทุกคนจริงอันนี้ก็ร่วมยินดีด้วย

ผมเชื่อว่าพ่อแม่ทุกคนก็ต่างรักลูกสุดหัวใจนั่นแหละ
และน้องทั้งคู่ก็จะทำในสิ่งดีเพื่อลูกของเขาเอง
ทางด้านทนายเจมส์ก็ได้โพสต์เหมือนกันฮะ

บอกว่า หนึ่งคลิปล้านความหมายขอบรรยายด้วยภาพครับ
ขอบคุณคนกลางและขอบคุณทีมอาจารย์ประมาณครับ

ทำไมพี่หนุ่มรู้ว่าเดี๋ยวจะเกิดเรื่องราวดีเกิดขึ้น

เอ้าไม่แต่มันก็เป๊ะเกินไปพี่หนุ่มว่าอีกไม่กี่วันอะ

คือเอาไงดีอะก็

แล้วเขาก็บอกชัดเจนว่าเดี๋ยวจะมีเรื่องดีอย่างนี้หรอคะ
ก็เขาก็ไม่ได้บอก

เอ่อเอาไงดีวะ
เอาอีกแล้ว พูดต่อ

พี่หนุ่มได้มีโอกาสคุยทั้งสองฝั่ง
อ่าได้มีโอกาสคุยเรื่องของทั้งสองฝั่ง
คือเอาจริงก็คือ
ผมไม่ได้มีโอกาสคุยกับทางซาร่าตั้งแต่แรก

อยากให้อยากให้กลับหลังในสิ่งที่กำลังเป็นอยู่
อย่างวันนั้นที่เราคุยกันในรายการจำได้ใช่ไหมว่า

เหมือนกับมีคนเนี่ยคอยฉายไฟฉาย

สิ่งที่ทำได้คือซาร่าควรจะต้องกลับหลังหัน

คิดว่าน่าจะมีบรรยากาศที่ดีเกิดขึ้นได้

ที่อยากจะ พาลูกเนี่ย
ไปเจอไหมอยากให้เป็นแบบนั้นค่ะ

ไปเจรจาอะไรก็ว่ากันไปแต่วันนี้สิ่งที่ต้องทำให้ได้คือ

แล้วผมก็เลยโทรไปคุยกับทางทนายเจมส์

อย่างนี้โอเคไหม คิดว่ามันดีไหม อืม

แล้วก็เลยคุยกับทนายของซาร่าว่า

โทรไปคุยกับทนายของคุณเจมส์ทนายเจมส์

แล้วก็เลื่อนเป็นสิบเจ็ดแล้วก็เลื่อนเป็นวันนี้

การพูดคุยกันมาก่อนนะนะว่า

ว่าเดี๋ยวจากนี้ไปคงคุยกันดีได้มากขึ้นถูกไหมคะ
ใช่ นะฮะก็ก็ดีใจด้วย

อะไรก็ตามแต่สุดท้ายก็ต้องต้อง

ไม่ว่าจะเป็นฝั่งของไม้หรือว่าฝั่งของซาร่าก็ตาม
พี่หนุ่มพี่หนุ่มไก่เกลี่ยเก่งเลยอยากให้ไก่เกลี่ยคือคุณแม่หมด

ผมก็ไม่ใช่ไกลเกลี่ยแค่เป็นการพูดคุย

เมื่อกี้ถึงแซวตั้งแต่ก่อนพี่จะเข้ามาบอกทูตสันธวไมตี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

สันธวไมตีไกลเกลี่ยนิดนึงไกลเกลี่ย

ไม่รู้ชีวิตมันเกิดมาเพื่อสิ่งนี้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะ

ปล่อยให้เขาเผชิญไปเอง เออเรื่องบางเรื่องนะ

ถูกป่ะคือนี่เอ๊ะอะกูไม่พอใจเลยกูฟ้อง
กูฟ้องหมดอะไรอย่างเงี้ยไม่อยากมีเพื่อนเลยเหรอ อืมอืม

ใครที่บอกไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยคนที่ฟ้องมดดำอะไรอย่างเงี้ย พูดไม่ได้ อ้าวหนุ่ม ทำไมเลวล่ะ ไม่จริงๆก็ไม่ได้บอกก็ตามข่าวมี เออนักข่าวก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าใครฟ้องมดดำ

หลายคนนะหลายคน พี่มดดำโจทย์เยอะ
ตัวเองไม่มีคดีเหรอถ้าถามจริงตัวเอง อันนี้ดีกว่า
พรุ่งนี้ผมไม่มาพรุ่งนี้ผมไม่มานะฮะฝากคุณดำด้วยนะ
ลาไปก่อนนะฮะไปก่อนนะสวัสดีครับ สวัสดีฮะ สวัสดีค่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป